นางกวักเป็นการละเล่นรูปแบบหนึ่งของชาวไทยพวนโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
ที่ยังอนุรักษ์การละเล่นนางกวักซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ผนวกกับคติความเชื่อเรื่องการเข้าทรง
โดยจะเล่นกันในช่วงสงกราน
รวมถึงเมื่อมีการรวมตัวกันในหมู่เครือญาติ
ก็มักมีการละเล่นนางกวักเพื่อความสนุกสนาน
หรือเพื่อใช้สำหรับการทำนายไทยทัก
ไขข้อข้องใจให้หายคลายทุกข์ได้
เพราะชาวไทยภวรเชื่อว่า
การละเล่นนางกวักเป็นการสื่อสารกับบรรพบุรุษของตนเอง
ในอีกรูปแบบหนึ่ง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ